ขบวนการขนยาเสพติดตำรวจในไล่ล่ารถกระบะคันนี้แล้ว
จับกลุ่มได้จับกลุ่มได้เปิดออกมาปั๊บโอ้โห

จะส่งเข้าพื้นที่ชั้นในแล้ว
จนมุมกันตรงนี้แหละครับภาพจากกล้องวงจร
ปิดนะครับก็คือตำรวจเนี่ยขับรถไล่ล่ารถกระบะต้องสงสัยที่ขนยาเสพติด
พอมาถึงทางโค้งตรงนี้เป็นบ้านป่าดงเมี่ยงนะครับห้วยศักดิ์เชียงรายครับ
รถคันนี้นะครับพุ่งนะครับหลุดโค้งตกลงไปข้างทาง
ตำรวจตามไปจับกลุ่มตัวนายทิวากรอายุสี่สิบปีเป็นชาวอำเภองาวจังหวัดลำปางครับ
มีของกลางก็ตกอยู่ในที่เกิดเหตุด้วยเป็นกระสอบฟางนะครับ
บรรจุถุงพลาสติกสีดำสิบใบด้วยกัน ข้างในห้องโดยสารนะครับ
ก็ยังพบกระสอบดังกล่าวอีกแบบดังกล่าวอีกสิบสองใบฮะ
รวมทั้งหมดในยี่สิบสองใบด้วยกันเอาล่ะไปดูข้างในมีอะไร
ไอซ์ครับไอซ์เนี่ยอยู่กระสอบละ สิบห้าถึงสามสิบ ก้อน
รวมทั้งหมดหกร้อยก้อนครับก้อนหนึ่งหนักก้อนละประมาณหนึ่งกิโลกรัม
กิโลกรัมทั้งหมดแล้วก็มีบัญชีธนาคารนะครับ
อีกแปดเล่มเงินสดอีก หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อย บาทโทรศัพท์มือถืออีกสามเครื่อง
ดูคุณผู้ชมว่ามันมหาศาลแค่ไหน การจับกลุ่มครั้งนี้นะครับ
ตำรวจสืบทราบว่ามีขบวนการค้ายาเสพติดขนของกลางนะฮะ
จากชายแดนเข้าชั้นในของประเทศจึงวางกำลังจับกลุ่ม
พบรถยนต์แล้วก็รถกระบะสองคันซึ่งเป็นเป้าหมายที่สามแยกสัญญาณไฟสันทรายอำเภอเมืองเชียงรายครับ
คันไหวตัวไหวตัวปั๊บแยกกันหนีแยกกันหนีก็ถูกไล่ตามแบบนี้
สอบสวนเบื้องต้นทราบว่าคนขับรถกระบะเคยถูกจ้างวานให้ขนยามาแล้วนะครับ
คือครั้งนั้นได้เงินห้าหมื่นบาทครั้งนี้ถูกจ้างให้ไปรับที่จุดเดิม
ครั้งนี้ให้แสนนึงให้อีกเท่าตัวนะครับจูงใจ
ตำรวจขยายผลจับกลุ่มขบวนการค้ายาเสพติดคนอื่นที่เกี่ยวข้องต่อไป
เงินจากยาเสพติดส่วนใหญ่ไม่ได้ใช้หรอกครับคุณผู้ชมฮะติดคุกก่อน